คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่เมื่อวานให้ดูคลิปภาพเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะถนนค่อนข้างเปียกเพราะว่าฝนตก
ถนนลื่นแล้วเป็นช่วงจังหวะทางโค้งมีรถกระบะที่ขับมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เสียหลักพุ่งข้ามเลนแบบเกาะกลางถนนมาเลยอะจนทำให้รถมิซูบิชิปาเจโร่ที่เขาขับมาทางตรงของเขา
แล้วเขาขับมาค่อนข้างเร็วพุ่งชนแบบเต็มเต็มเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปถึงสี่ศพเลยนะคะ
นี่ค่ะจังหวะชนแบบเต็มเต็มจังเลยนะคะ คือรถมิซูบิชิปาเจโร่ก็ขับมาค่อนข้างเร็ว ครับ
แต่เขาก็ขับมาเลนของเขาปกติรถกระบะโตโยต้าสีขาวนี่เสียหลักพุ่งข้ามมา
แล้วก็เลยโดนชนไปแบบเต็มเต็มกลางลำเลยนะคะ จริงค่ะ กระทันหันมากฮะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ จุดเกิดเหตุอยู่หน้าโรงสีทรัพย์อนันต์บนถนนสายสุรินทร์ปราศาสตร์
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะครับตำรวจสพเมืองสุรินทร์กับกู้ภัยไปตรวจสอบ
รถกระบะโตโยต้าสีขาวสี่ประตูหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารแปดสามสองเก้าสุรินทร์
สภาพคือ พังยับเลยจริงคุณผู้ชมฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ
ถูกชนจนยุบเข้าไปถึงด้านในประตูหลุดออกมาบานหนึ่ง
บะท้ายหลุดจากตัวรถเลยค่ะนี่คือสภาพรถคุณผู้ชมนี่ค่ะ
เก้าห้าเก้าหก บุรีรัมย์ ด้านหน้ารถพังยับนะคะ
ยางรถ ล้อด้านหน้าค่ะยางระเบิดเลยนี่ค่ะคันนี้
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายนิติธรพริ้งเพราะอายุสามสิบเก้าปี
คนขับรถกระบะสีขาวนายตรินเกษมรักกุล
อายุประมาณสี่สิบที่นั่งข้างคนขับเสียชีวิตติดอยู่ในรถ
ห่างออกไปเล็กน้อยนะคะนางสาวนัทนภาสุดสำริด
อายุยี่สิบสี่ปีนั่งอยู่ด้านหลังคนนี้กระเด็นออกมานอกรถจนเสียชีวิต
แล้วร่างไปติดอยู่กับรางระบายน้ำหน้าโรงศรีอะค่ะ
รถกระบะสีขาวคันนี้เสียชีวิตสามศพคือเสียชีวิตทั้งหมดเลยที่นั่งมาในรถคันนี้
ซึ่งทั้งหมดเป็นพนักงานของบริษัทน้ำตาลสุรินจำกัดนะคะ
ส่วนภายในรถมิซูบิชิปาเจโร่นายปัญญาสกุลสมอายุสี่สิบเก้าปี
คนขับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
จากการสอบสวนค่ะได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพนักงานบริษัทน้ำตาลสุรินจำกัดทั้งสามคน
กลับจากการนำสิ่งของไปแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในตัวเมืองสุรินทร์
กำลังขับรถมุ่งหน้าอำเภอประสาทแล้วก็ขับค่อนข้างเร็ว
จุดเกิดเหตุทางโค้งฝนตกถนนลื่นมีน้ำขัง
รถกระบะสีขาวเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนมาเลยนะคะ
มิซูบิชิปาเจโร่ขับมาทางตรงก็เลยพุ่งชนกลางลำ
ไม่ทันเสียชีวิตสี่ศพจากเหตุการณ์นี้
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยแขวงการทางจังหวัดสุรินทร์
ตำรวจภูทรจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบนะคะ
ยังเห็นร่องรอยชัดเลยรอยบนพื้นผิวถนนต่าง
เจ้าหน้าที่บอกว่าสาเหตุก็สามปัจจัยหลักค่ะ
สภาพถนนสองคนขับสามสภาพแวดล้อม
แล้วก็ต้องสำรวจตรงจุดเกิดเหตุด้วยนะคะว่าถนนเป็นยังไงบ้างใช้งานได้ปกติไหม
เจ้าหน้าที่สำรวจอยู่สองชั่วโมงก็ไปคุยกันในระดับจังหวัด
แล้วก็สรุปสาเหตุเสนอผู้ว่า
หาทางป้องกันกันต่อเพราะคนในพื้นที่บอกว่า
ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะด้วยความเป็นทางโค้งด้วยแหละ
แล้วเกาะกลางมันไม่ได้สูงนะฮะ เนี่ยฮะเป็นลักษณะเกาะกลางแบบเนี้ย ใช่
นี่ไงร่องรอยการพุ่งเนี่ย ไปอีกฝั่งได้เลยอะ
จริงค่ะ หลังเกิดอุบัติเหตุครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ติดต่อขอรับศพ
บำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ศพของนางสาวนัทนภาวัยยี่สิบสี่ปีพนักงานบริษัทน้ำตาล
ครอบครัวนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในหมู่บ้านหนองระอาง
อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศแน่นอนนะคะ

คุณพ่อของผู้เสียชีวิตคุณพ่อวานัยสุดสำริดอายุ สี่สิบเก้า
โอ้โหคุยกับทีมข่าวแบบคุยไปทั้งน้ำตาแล้วค่ะ
บอกว่าทำใจไม่ได้จริงพ่อมีลูกสองคน
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกสาวคนโตมีลูกชายอีกคนอายุสิบหก
ลูกสาวเรียนจบได้ทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว

นี่นะคะลูกสาวคนนี้อยู่ที่บ้านกับแม่กับน้องชาย
พ่อขับรถบรรทุกส่งของที่กรุงเทพ

ไม่คาดคิดจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พ่อทำงานอยู่กรุงเทพ อ๋อพี่พอมีเหตุก็กลับมา อ๋อครับปกติน้องก็อยู่กับแม่เนาะ ใช่ครับ ใช่ครับแม่กับน้องสามคน อ๋อครับ อืมก็เขาได้เงินเดือนอะไรมาก็ช่วยเหลือจุนเจือเนาะก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เนาะ โทรคุยกับพ่อที่กรุงเทพบ่อยไหม ทุกวันครับตอนเย็นครับ สนิทกันกับน้องมาก อ๋อทุกวันนี้น้องเลิกงานก็จะโทรคุยกับพ่อ อ๋อครับครับ
เบื้องต้นนะคะทางบริษัทโรงงานน้ำตาล
ก็จะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
มีกำหนดในการชาปนกิจศพของนางสาวนัทนภาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ